สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผ่านปีไปไปแล้วหกวัน
แต่เรื่องของการบุกลุกป่าสองเรื่องใหญ่
มีคนถามกันเยอะว่า จะไปยังไงต่อ
เพราะเรื่องก็เงียบไปมีสองเรื่อง
คือเรื่อง รุก ป่าที่แม่แจ่ม ม่อนแจ่ม
และคดีดังก็คือคดีปารีณาและทวีไกรคุปนั่นแหละ
เอาเรื่องม่อนแจ่มก่อน ม่อนแจ่มเนี่ย
อธิบดีกรมป่าไม้ คุณอัตพลเจริญจันสา
บอกว่าภายในสามสิบวันจากนี้ไป
ต้องมีการลื้อถอนรีสอร์ทที่ลุกล้ำ
และทำผิดกฎหมาย ขอเวลาสามสิบวัน
อันนี้ก็ชัดเจน ว่าสามสิบวันได้เห็นการรื้อถอน
เรื่องของคุณปารีนากับคุณทวี
ไกรคุป มีหลายประเด็นหลายคดีนะครับ
เอาคดีที่บุกลุกป่าสี่สิบหกไร่
ซึ่งมีการดำเนินคดีแล้ว
แต่ถามว่าเรื่องมันไปถึงไหน
คนที่ตามเรื่องนี้หลายคนเลยครับ
เอาคนแรกก่อน คุณอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ คุณอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ไปตามเรื่อง
แล้วก็มาสรุปให้ฟังว่า
ล่าสุดพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตร.
เซ็นโอนสำนวนคดีให้ปทศ.
ปตสก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
และก็บอกว่าอยู่ระหว่างการเตรียมออกหมายเรียก
คุณปารีนามารับทราบข้อกล่าวหา

เนื่องจากติดสมัยประชุมสภา
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงต้องยื่นเรื่องถึง
ประธานสภา รับทราบเพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป

อยู่ในสมัยประชุมเนี่ย ก็ ก็ทำอะไรไม่ได้
ต้องรอให้ปิดสมัยประชุม
นี่เรื่องของ สี่สิบหกไร่
ทีนี้ในส่วนของการถือครองที่ดิน
ไร่ ที่เป็นพื้นที่
สปกร อันนี้ต้องรอให้กฤษฎีกา
ตีความว่า ตกลงจะเอายังไงกันแน่
ระหว่าง ยึดมาแล้วจบไม่ต้องดำเนินคดี
ยึดคืนที่ดินมาแล้วก็ยังไม่จบ
ต้องดำเนินคดีก่อต่อเพราะผิดกฎหมายป่าไม้
ผิดกฎหมาย อุทยาน ตกลงจะเอายังไง
ต่อนี่เรื่องนี้เรื่องนี้ก็ก็
ต้องรอดูกฤษฎีกาตีความแต่ขอ
ตามเรื่องนี้อีกคนนึงคือคุณวีระสมความคิด คุณวีระได้
บอกผมบอกท่านผู้ชมผ่านรายการนี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ว่า จะตามเรื่องนี้ แล้วก็บอกก่อนปีใหม่ว่าเรื่องอยู่ในมือ
ของผบตรแล้ว ผบตรจะสั่งการยังไงต้องตามดู จะเรื่อง
อยู่ในมือเหมือนกับว่าตอนนี้เข้าอยู่ในปากแล้วจะคาย
ทิ้งหรือจะกลืน เมื่อกี้คุณอัจฉริยะบอกว่า ต้องส่ง ไปต้อง
ส่งเรื่องไปที่ท่านประธานสภาเพราะเป็นสมัยประชุมสภา ทีนี้
ของคุณวีระสมความคิดเนี่ยอย่าลืมว่าคุณวีระ ขึ้นไปแจ้ง
ความกับตำรวจสองท้องที่นะครับคือตำรวจสนสวนพึ่งและ
สนจอมบึง คดีหนึ่งเป็นคดีพ่อคดีหนึ่งเป็นคดีลูก แล้ว
คุณวีระก็ไปตามกับตำรวจไปให้การกับตำรวจไปให้ข้อมูล
กับตำรวจละเอียดยิบ ตำรวจเกือบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะ
คุณวีระ หาข้อมูลหาข้อมูลหาหลักฐานให้หมด แล้วตอนนี้ปัญหา
ก็คือว่าเรื่องของคุณวีระที่ตามอยู่เนี่ยสองคดีที่ไป
แจ้งความเนี่ยไปถึงไหนอ้าวถามกับคุณวีระสมความคิดหน่อย
สวัสดีฮะคุณวีระครับ ครับ เอ้าตกลงคืบหน้าไป ครับ สวัสดีครับ ครับ
ทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ชอบนะครับ โดยคดีของผมเนี่ยเป็นคดีที่สองคดีของป่าไม้แจ้งความปรินาหกไร่เนี่ย เป็นคดีที่
ก็ต้องไป นะครับทำไอ้หมายเนี่ยนะครับทำหมายเรียกคุณทวีมาเลย นะ
มาสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาได้เลยนะครับ
กรณีทวีพันกว่าไร่นะครับ
ทีนี้ ทีนี้ เรื่องของคุณปวีณาตกลงว่าต้องรอปิดสมัยประชุม
จะต้องไปตามถามเรื่องนี้กับประธานชวน หลีกภัยไหมครับ
จริงเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตัวคุณปารีนานั่นแหละ
ถ้าตัวคุณปารีนาเนี่ยไม่ต้องการใช้เอกสิทธิ์เนี่ย
คุณปารีนาก็ออกได้เลยนะครับ
ว่าไม่ประสงค์ที่จะขอใช้เอกสิทธิ์นะครับ
นี้ให้ดำเนินคดีได้เลยนะครับ

เขาก็บอกต้องให้ดำเนินให้ดำเนินการได้เลย นะครับ ครับ
อย่างกรณีของรังสิมันโรมเนี่ยนะ

เก้านี่ คดีรังสิมันต์โรมก็ไม่ได้หยุดนะ ก็ครับ

ที่สารอาญากรุงเทพใต้นะครับ

พนักงานสอบสวนหรือศาลก็ดำเนินการตามกระบวนการได้เลย นะครับเห็นมีปัญหาอะไรเลยครับ
ครับทีนี้ถามคุณวีระอย่างนี้
เท่าที่ดูประเมินจากเส้นทางของคดีเนี่ย
สมมุติว่าเอาล่ะ คุณปรินา
ต้องการคุ้มครองให้เอกสิทธิ์คุ้มครองปิดสมัยประชุม
พอปิดสมัยประชุมแล้วเนี่ย

คิดว่าตำรวจจะส่งฟ้องได้

ง่ายมากเลยครับพี่สุภาพ

ข้อมูลที่ผมป้อนให้เนี่ยนะครับ
แผนที่ทั้งหลักฐานอะไรต่างนะครับ
พิพากษาดีกาต่างตั้งหลายคำ

ง่ายเหมือนกับว่าผมเนี่ยตักข้าวใส่ปากให้ตำรวจแล้ว
กลัวจะกลืนลงคอนะครับคือ
ฟ้องแล้วหรือว่าตำรวจจะคลายทิ้งเท่านั้นเองครับ
เท่าที่ทราบอย่างไม่เป็นทางการ
ดับสูงที่เข้าร่วมประชุมเขา คำว่าเขาเข้าร่วมประชุมก็แล้วกัน เขาบอกว่า นะ คุณวีระระวัง ฮะ
นะเขาจะช่วยปารีณาโดยการ สั่งไม่ฟ้อง ว่าขาดเจตนา

ก็คือว่าถ้าตำรวจทำสำนวนนะครับแล้วมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็ไปอายการอายการเห็นตามจบเลยนะ อายการเห็นตรงกันที่จบเลยนะ
คดีมันไม่เข้าสู่ศาลนะ เพราะว่าคดีเข้าสู่ศาลเนี่ยศาลจะตัดสินเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับ

เพราะว่ามันมีบรรทัศน์ไว้แล้วเพราะมันมีคนติดคุกแบบเดียวกันเนี่ยนะครับเป็น
อันนี้อันนี้น่าสนใจประเด็นนี้ต้องตามกันต่อคุณวีระ ต้องต้องขอบคุณแค่นี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตามต่อ

ข้อมูลที่คุณวีระได้ยินแว่วมา ว่าเขาจะจบลงการโดยการสั่งไม่ฟ้อง
วกกลับไปเรื่อง คดี ผืนใหญ่คือหกร้อยแปดสิบสองไร่
ที่ผมตั้งคำถามว่าตกลงจะเอายังไง
ตอนนี้เนี่ยต้องรอให้กฤษฎิกาตีความเป็นสองทาง
ทางที่หนึ่ง ทางที่หนึ่ง หกร้อยแปดสิบสองไร่ใช้กฎหมายสปกยึดมา แล้วจบกันไม่มีความผิด
ทางที่สอง ยึดมาแล้วก็ดำเนินคดีต่อ ตามพรบป่าไม้และพรบอุทยานแห่งชาติ
ตกลงจะใช้ จะใช้แบบไหน จะยึดมาแล้วจบไม่ต้องดำเนินคดีหรือว่ายึดมาแล้วต้อง
ดำเนินคดีต่ออันนี้แหละ ที่ต้องรอ กฤษฎีกาตีความซึ่งนักกฎหมายหลาย
คนเขาก็แคลงใจว่าทำไมต้องไปให้กฤษฎีกาตีความ ทั้งคุณดำรงพิเดช ทั้งคุณ ทั้ง
ที่มาออกรายการกับไทยรัฐบ่อยๆเนี่ย ทั้งคุณศรีสุวรรณคุณเรืองไกรคุณวีระคุณอัจฉริยะ
เขาเห็นตรงกันหมดว่า ไม่ต้องให้กฤษฎีกาตีความแล้ว
เพราะ สารดีกาได้ลงโทษเป็นบรรทัดฐานไว้แล้ว ว่าแบบเดียวของคุณปรินาเนี่ย
ยึดแล้วติดคุกด้วย ยึดแล้วมีความผิดด้วย
แล้วจะมา มาให้กฤษฎีกาตีความทำไมว่า ของคุณปารีณาเนี่ย
ควรจะใช้กฎหมายแบบไหน อันนี้แหละที่เป็นเรื่องร้อนอยู่ตอนนี้ว่า
คนก็หาว่าอ้าว อย่างนี้อุ้มกันนี่อย่างนี้ช่วยกันนี่
อย่างนี้แบะท่าว่า ถ้ากฤษฎีกาตีความว่า ยึดคืนมาแล้วไม่มีความผิดก็จบกัน
นี่ก็อีกคดีหนึ่งนะหกร้อยแปดสิบสองไร่เนี่ยสี่สิบหกไร่ก็อีกคดีหนึ่ง
ของคุณวีระสมความคิดที่ก็ไปฟ้องทั้งพ่อทั้งลูกนั่นก็อีกคดีหนึ่ง
นุ่งนั่งตุงตังกันอยู่ฉะนั้นค่อยแกะไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ตามไปทีละเรื่องทีละเรื่องดูกันเป็นช็อตไม่ทิ้งครับ
เพราะว่านี่คือเรื่องที่อยู่ในใจคนว่าตกลง เรื่องนี้จะจบยังไงครับ